คุณผู้ชมมาต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะนี่คุณแม่เหมือนกัน
แม่อ๋อมสกาวใจนะคะปกติเราก็จะรายงานนำเสนอข่าวเกี่ยวกับตัวเลข
ถูกต้อง เปลี่ยน feel บ้างดีกว่า มาเรื่องงานดีกว่านะคะ เพราะว่าแม่อ๋อมเนี่ยยุคนึง
โอ้โหคือตำนานนางร้ายในดวงใจเลยค่ะคือละครเรื่องไหนเรื่องนั้นโอ้โหแกเล่นตั้งแต่สมัยนะพี่โอวรุษ
นางร้าย เล่นมาทุกเรื่องกรี๊ดการ์ดวีดไว้หลายคนชื่นชอบค่ะ
จนกระทั่งเนี่ยค่ะย้อนกลับไปเมื่อสิบปีก่อนแม่อ๋อมขายดีมากนะคะแล้วก็ไปมีครอบครัว
ล่าสุดนะคะน้องจอมทัพโตแล้วคุณผู้ชมกลับมาแล้วค่ะคืนบันลังยอมมาทวงบันลังนะคะ
แม่นางร้ายค่ะเอาแค่ช่วงนี้คุณผู้ชมละครรอถ่ายทำถึงห้าเรื่องด้วยกัน

จ๋าไปทำอะไรทำไมปังจ๊ะแม่บอกว่าแหมมันก็ต้องมีมูกันบ้างไม่มูอยู่ได้ไง ไหว้ทั้งขอเลขของานขอหมดคุณผู้ชมนะคะ แม่มันจะเป็นยังไงไปฟังเสียงแม่อ๋อมกันหน่อยค่ะจริง เออ
จริงไม่หรอกมันอัดมาจากโควิดนั่นแหละใช่ค่ะเขาขยับขยับละครเหรอคะก็มีประมาณอันนี้สามแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดอีกสองค่ะ
จังหวะด้วยแหละแต่ว่ามูไหมก็เราก็ไหว้อะไรปกติอยู่แล้ว เราก็เราก็เราก็ต้องเชื่อไว้นิดนึง
คุณผู้ชมคะไม่ใช่จะเมาพอบอกว่าไหว้ ปกติพอดิฉัน search เข้าไปดูในไอจีโอ้โห แน่นมาก บวง บ้าง เจิมบ้าง ดูดวงบ้างอาบน้ำมนต์บ้างบอก แม่อ๋อมนี่ขนาดบ้างนะ จ้ะอืมเออ ครบเครื่อง ค่ะ อืม
ไม่คือเขาทำแล้วเขาปังไงเอาจริงแทบทุกงวดนะเราได้อ่านแม่อ๋อมเป็นผู้ที่ถูกรางวัลแทบทุกงวดนะเอาจริง
ก็แค่ถูกมาหมดอะรางวัลที่สองมาหลายรอบแล้วเหลือรางวัลที่หนึ่ง
ฉันนึกถึงใครรู้ไหมเมื่อวานเราอ่านข่าวไปมูพอประมาณถามว่าเชื่อเท่าไหร่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เต้ยจรินพร

คุณผู้ชมค่ะเห็นแม่อ๋อมสวยแบบนี้หลายปีผ่านไปก็ยังไม่สาง